คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าวันนี้ค่ะ
มีคนที่รักคุณแตงโมมากขึ้นหลายเท่าเลยนะคะ
แต่มีคนกลุ่มนึงค่ะที่เขาทั้งรัก
แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณแตงโมมาตลอดเวลาเลย

วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนั้นจะบอกเล่าแล้วกัน
ให้แฟนคลับเป็นตัวแทนคนที่รักคุณแตงโม
บอกเล่าเรื่องราวสุดพิเศษระหว่างคุณแตงโมกับแฟนคลับของเธอค่ะ
ไปติดตามกับรายงานพิเศษกันค่ะ ในวงการบันเทิงของแตงโมภัทรธิดาหรือแตงโมนิดาเจ้าตัวผ่านเรื่องราวข่าวสารมากมายแต่คนกลุ่มหนึ่งที่ยังรัก
เชื่อใจและได้ใกล้ชิดเนื้อแท้และตัวตนของนางเอกมากความสามารถคนนี้

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความน่ารักความเป็นกันเอง
และหลายครั้งที่เกิดภาพความประทับใจที่อยู่ในความทรงจำ

นางเอกที่พวกเขารักจะทุ่มเทเพื่อแฟนคลับขนาดนี้
ถือร่ม มากับผู้จัดการ ถือขนมเค้กมากลางตลาดนัดที่แหลมฉบังเครือสาพัฒน์ มามา happy birthday พี่บอกวิมายังไงอะ ตกใจ แต่ทำอะไรไม่ถูกคือร้องไห้อย่างเดียว
คือพอเจอแกแล้วแกเป็นคนน่ารักมากเลยครับ
นิสัยดีมากครับแบบตอนแรกผมผมเคยครั้งหนึ่งว่า
พี่โมมีข่าวแบบเป็นคนแรงไงครับ
พอเรามาเจอจริงเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยครับ
แกเป็นคนที่แมนครับใจเขาแมนครับ
พวกเขาเล่าให้ฟังถึงบทสนทนาในกรุ๊ปไลน์

เพิ่งคุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ยังคุยเล่นคุยสนุกในหลากหลายเรื่องราว
และแม้วันนี้นางเอกที่พวกเขารักที่สุดจะไม่อยู่แล้ว
แต่พวกเขาก็ยังมีความตั้งใจดี
ที่จะทำเพื่อแตงโมและคนที่แตงโมรักอยู่เสมอ
เราให้กำลังใจพี่เบิร์ตดีเราก็อยาก ไปอุดหนุนสินค้าของพี่เบิร์ต
Support พี่เบิร์ตต่อไปครับ ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสก็แบบผมอยากจะรวมตัวกันอีกครับ

อาจจะเป็นเรื่องน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ

จดจำภาพดีของพี่โมไว้ครับ
เราก็จะสารต่อสิ่งดีต่อไป
เราก็จะเป็นแฟนคลับพี่โมต่อไปครับ
ไม่มีวันที่จะไม่รักพี่โมครับ

แล้วก็จะซัพพอร์ตคนรอบข้างพี่โมด้วยครับ
เสียงจากแฟนคลับที่พวกเขาอยากจะบอก
คนที่รักแตงโมในวาระสุดท้ายของชีวิตของเธอ
ก็คืออยากให้ทุกคนจดจำแตงโมพัทรธิดา

จากนี้พวกเขาเชื่อว่าแตงโม

ได้รับความอบอุ่นจากอ้อมกอดของพระเจ้า

พวกเขาจะรักแตงโมคนนี้ตลอดไป
เมื่อได้มีบางคนข้างกาย
เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน
ฉันมอบชีวิต
ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์
ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย อัธวิทย์ถ่ายภาพ กิตภัทร พิรมนรายงาน โอ้ยดูแล้วซึ้งจังเลยอะน้ำตาก็ลื้นๆเหมือนกันนะคะแฟน
คลับเนี่ยเขารักศิลปินไม่ใช่รักแบบไม่มีเหตุผลนะเขาหาเหตุผลมากมายเหลือเกินที่จะมารักศิลปินที่เขา
ชื่นชอบนะคะก็ให้แฟนคลับนะเข้มแข็งด้วยเหมือนกันละ
กันนะคะจิตใจจะได้ดีเหมือนเดิมนะคะ